คุณผู้ชมยังต้องเกาะติดรายการโอเคนะคะ
เรานะ เพราะอะไร
เมื่อกี้เรานึกว่าเออจะได้พักกำลังจะไปหยิบของที่รถ

ไม่ต้องให้รอนานไงใช่ไหม

แต่ว่าไม่ได้ปั่นจักรยานบนบกปั่นจักรยานใต้น้ำ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเกี่ยวเรื่องเอ็นเรื่องไขข้อ
ข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ย ข้อเข่าอะไรเงี้ยคือจริง
ผู้ที่สูงอายุเนี่ยก็เหมาะหรือว่าถ้าไม่ต้องสูงอายุ
แต่ว่าอยากจะถนัดที่จะออกกำลังกายใต้น้ำเนี่ยก็ได้นะ
เพราะว่าอย่างอย่างบอลอย่างเงี้ยเขาผ่าผ่าเอ็นที่เข่าอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดแบบ ใช่ไหม โอ้เหมาะเหมาะ เหมาะเลยคือ
คือบางคนถ้าวิ่งเนี่ยมันจะลงเข่าเยอะมันจะเจ็บเข่า

ทำไมปล่อยให้สามีร้อยสองล่ะตอนจีบกันใหม่ๆกี่โล

แล้วทำไมขึ้นเรื่อยก็อาจจะเป็นเพราะทุเรียน

เออโอเคไปปอนไปดูจ้ะ ปอน
อ๋อที่เหมือนเวลาอ้าว คุณผู้ชมกลับมาคุยกับเราแล้วเนี่ยดูดิ

คือจะบอกว่าจริงแล้วมันก็มีวิ่งใต้น้ำ
จริงมีวิ่งเหมือนเป็นลู่วิ่งแล้วก็มีน้ำด้วยก่อนหน้านี้ค่ะ

คือเขาเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับ support คนที่แบบ
ไม่สามารถที่จะลงน้ำหนักได้อะ เออแล้วเขาก็บอกด้วยว่า อ่า
สามารถลดความดันโลหิตแบบชนิดอื่นที่ทำไม่ได้นะ
คือการออกกำลังกายชนิดอื่นที่ไม่ ที่ทำที่ไม่สามารถลดได้
แต่อันนี้สามารถที่จะลดได้ แล้วก็ burn ได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ด้วย
เยอะมากนะ เยอะกว่าซุมบ้าบางคลาส
ภายในภายในใช้เวลาเท่าไหร่ เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่

ก็พี่ขี้เกียจไง สี่สิบห้า นาที

ถ้าคุณแม่คลอดรายการจะยังอยู่ไหมครับ

เดี๋ยวเราก็จะไปจัดรายการที่โรงพยาบาลไงคะ

เออนะคะ

นุ้ยสามารถที่ที่มัน เฮ้ยเยอะนะแล้วแบบสี่สิบห้านาทีเองอะ
เผาผลาญเยอะเพราะว่าแรงต้านมันเยอะ มัน อ๋อ แต่มันก็ไม่

ไม่ทำลายข้อเข่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่พี่สนใจ
เพราะว่าพี่เต้นมันกระแทกเยอะแล้วพี่ปวดเข่า

เขาให้แค่นี้ไงแต่นี่ก็คือแบบ
นุ้ยมันไม่ใช่ถูกๆคลาสหนึ่ง
เราก็ต้องเต้นให้มันเท่ากับที่เราจ่ายตังค์ไป

ให้ดังไปอ๋อให้คุ้ม

เมืองไทยมีค่ะไปที่สุขุมวิทย์สิบหกได้เลยนะคะ

พ่อกับแม่พี่อะเหรอ เออเนอะเพราะว่าแก อืม ใช่ อายุเยอะแล้ว นี่
ทำไมเธอพูดเหมือนพ่อกับแม่ฉันจะเสียชีวิตไงไม่รู้

แค่แค่อายุ เยอะ เออ เพราะ ว่าแกอายุเยอะก็ใช่ไง
นี่ พ่อสวัสดีพ่อแม่พี่ ก็น่าจะไปหล่อนี้ คุณพ่อสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
หนูอยากกินแกงใต้ของคุณแม่มากเลย
สั่งสิคะโทรสั่งค่ะเขามีไลน์ค่ะ

อันนี้ของไทย นุ้ยอะนุ้ยอะควรจะหน่อยเปล่า อ่าก็ไปกันได้นะคะ

คือมันออกหนักๆไม่ได้พี่มันมันบีบมดลูก
มันจะช่วยเป็นการกระตุ้นบีบมดลูก นะจ๊ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าเอ้ยอยากจะอยากจะคุยกับเราทางไลน์ตรงนี้ทำยังไงนะ

Add ไลน์ Official เข้ามา ไทยรัฐทีวีค่ะ กดไทยรัฐทีวี T

ที่เรื่องนี้เนี่ยทางไทยรัฐออนไลน์เองเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการสำรวจ แล้วก็ทำเหมือนกับหาทางออกกันอะ
ว่าเฮ้ยณปัจจุบันนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมเหมือนกับ
คู่รักคนไทยเนี่ยมีการทะเลาะกันมากขึ้นพี่

มาจากที่สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมก้มหน้า
คืออยู่แต่กับโซเชียลอยู่แต่กับเกมบ้าง
หรืออยู่แต่กับแบบอะไรที่บนสมาร์ทโฟนของเรา

ลุงเอว่าลุงเอว่าจนลุงเอติดแล้วอะทุกวันนี้

พูดคุยกับใครต่อใครเพื่อนเพื่อนวงวงการเขาอะ
คุณอาหมูดิโลกบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ

แต่ทีนี้เราจะทำยังไงที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ตรงนี้ดี

คือจริงๆแล้วเนี่ยในนี้เนี่ยเขามีการทำการสำรวจมาเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าช่วยกันหาทางออก
ว่าเอ้ยส่งคอมเมนต์กันมาอะไรอย่างเงี้ย

นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่าคุณกู้วางโทรศัพท์

วางโทรศัพท์แล้วก็หาเวลา
ที่จะใช้ชีแบบเหมือนกับสานสัมพันธ์ในครอบครัว
ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง
ที่ทิ้งโทรศัพท์อันนั้นเอาไว้ไกลๆบ้าง

แล้วก็มาพูดคุยทำ กิจกรรม มาพูดคุยกันมาช่วยแบบมาเอ

ก็แค่วางใช่ก็เท่านั้นเอง
จะพยายามนะนุ้ยพี่ขอบคุณมาก ทำได้หรือเปล่า?

พี่จะวางวันนี้จะเป็นวันที่ไม่เล่นแล้วก็คุยกับลุง

เออ แต่ก็ลองแต่ก็ลองดูคุณผู้ชม พี่อยากคุยกับนุ้ยมากกว่า
เผื่อว่าบางบางครอบครัวเองเนี่ยที่ที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยมัน ซีเรียสนะพี่ศรีอืม
ที่แบบบางทีคุณพ่อบ้านเองเขาไม่ยอมวางจริง ๆ อะไรอย่างเนี้ย
เราก็ต้องเราก็ต้องหันมาดูตัวเองบ้าง
ฝึกฝึกค่อยทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ
ค่อยแล้วก็ตั้งกฎเกณฑ์กันในครอบครัวนั่นแหละ

จะได้ เพิ่มความสัมพันธ์กัน หรือว่าแบบ วันนี้ของอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่จะไปหาอาเหล่าม่า เออ
เราก็ต้องแบบว่าเออไม่ได้ว่าเซลฟี่กับอาเหล่ามาแล้วจบเลยอย่างนี้ไม่ ได้ จ้ะ

ใช่ เพราะว่าเวลาเราหมดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณทุกๆความคิดเห็นที่ส่งมาทางไลน์ด้วย
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวพฤหัสหน้าเราเจอกันใหม่ จ้า
นะ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ กับรายการโอ เคนะคะ โอเค
วันนี้เราไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ